กลับมาที่คุณหญิงหมอพรทิพย์อีกรอบหนึ่ง
เมื่อวานนี้ไปออกรายการโหนกระแส
ฉันได้ติดตามตลอดทั้งรายการเลย

เป็นความรู้ใหม่มากพี่เบิร์ดดอม

มันสามารถตรวจได้อย่างน้อยสองอย่างแล้วคุณหญิงหมอบอก

จากรากผมหรือไมโตรคอนเดียของเส้นผม

ใช่ สอง ตรวจ หา สารเสพ ติดจาก เส้นผมนะคะ แต่ว่าถ้าดู โครงสร้างอาจจะ ตรวจได้ แต่ว่า ไม่ง่ายเพราะว่า

แต่พออ้าวหันไปดูโกนหัวแล้วอะ

โกนหัวแล้วแล้วจะตรวจได้ไหมอะ
คุณผู้ชมหมอบอกว่ามันยากมากเลยนะคะ

คุณหมอบอกว่าไอ้เส้นผมของคนเราเนี่ย
มันสามารถตรวจหาสารเสพติดได้
เส้นผมของเราเฉลี่ยหนึ่งเดือนจะยาวหนึ่งเซนติเมตร
เส้นผมของเราจะสามารถเอาไปตรวจว่า
คนคนนั้นเนี่ยเคยใช้สารเสพติดหรือไม่
คำว่าเคยนะไม่ได้แปลว่าเสพตอนนั้น

ตรวจย้อนหลังได้หลักเดือนค่ะ

คุณผู้ชมฟังต่อทีนี้พี่หนุ่มก็ถามว่าอ้าว

พอโกนหัวแล้วเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าโครงสร้างเส้นผมเนี่ย
ตรงไหนเป็นปลายเป็นต้นเป็นต่อ

โครงสร้างมันผิดเพี้ยนไปหมดเลย
ถ้าจะไปเอาไอ้เส้นผมที่ถูกโกนถูกปรม

ยากมันจะแปลผลผิดเพี้ยน
คือในทางในทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ไม่ค่อยเอาไอ้ผมที่ถูกโกนแล้วเนี่ย

เอามาจากเลยตัดปุ๊บตรงนี้สองเซน

แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปโกนหัวมาแล้วอันนี้ไม่ได้แล้ว

พี่หนุ่มนี่ถึงขั้นร้องอุ๊ยเลยนะคะอืม

ถามแบบกว้างนะผมไม่ได้เจาะจงใครนะ

ว่าถ้าคนที่ต้องการจะปกปิด
เรื่องของการตรวจเส้นผมว่ามีสารเสพติด

แบบนี้ก็ได้ใช่ไหม

ในเรื่องของการเอาผมไปตรวจสารเสพติดเนี่ย
คือไปโกนผมก็ได้ใช่ไหม

คนโกนหัวไปแล้วมันตรวจได้ไหม
มันจะตรวจจาก หนังหัวได้ไหมฮะมัน

แล้ว ตัวผมที่มันหล่นลงไปแล้วก็จะยากละ นะไม่ได้

ต่อ ถูกไหมคะแต่ว่าถ้าดูโครงสร้าง ฮะ

เพราะว่า ตัดโคนกับตัดสอง
ตัดสามเซน ออกมาเหมือนกัน

เพราะว่ามันมาจากเลือดที่เรานั่นเข้าไป

ถ้าคนต้องการปกปิดเรื่องของการตรวจเส้นผม
ว่ามีสารเสพติดอะไรมันก็ไปโกนหัวทิ้งก็ได้ ถูกค่ะถูก
เราก็ห่วงอย่างนั้นแต่ว่าปกติแล้วมันตรวจได้ไงคะเขาไปเยี่ยมบ้านเขาก็ไม่ถึงกับโกน
ก็จะตรวจได้ที่เส้นผม แล้วถ้าเกิด มีคนโกน หัวล่ะฮะคนโกนหัวไปแล้วมันตรวจได้ พอฟังประโยคนี้รู้สึกยังไงคะ ก็สงสัย

ผมแปลความเหมือนพี่หนุ่มนะ

แสดงว่านอกจากจะปรึกษาทนายแล้วนี่
อาจจะต้องปรึกษาหมอนิติเวศด้วยนะเนี่ย

ไม่รู้ รู้ ดอมรู้ไหม
คือดิฉันน่ายังคิดอยู่เลยว่าเอ้า
ถ้าเกิดว่าตรวจสารเสพติดจากเส้นผมได้ตอน
ที่ใครก็ไม่รู้ปลงผมหรือโกนผมบวชเนี่ย
เราก็ไปเอาไอ้ผมที่กองอยู่บนพื้นมาตรวจได้สิ

คืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะน้องปุ้ยน้องดอม

คนที่ติดยาเสพติดแล้วอยู่ในคุมประพฤติ

พอเวลามารายงานตัวใช่ไหมไม่รู้นี่
พวกจับตรวจเส้นผมซะเอ้ยคุณเสพยา
ผมไม่ได้เสพผมไม่ได้เสพคุณจะโกหกได้ไง
นี่นิติวิทยาศาสตร์มันออกมาบอกคุณอยู่บ้านคุณเสพยา

หรือตอนนี้ต้องเป็นโยคีโรเบิร์ตแล้ว

แล้วสุดท้ายก็ยอมให้โกนผมปลงผม
เพื่อที่จะบวชโยคีพราม

ใช่คุณศรีสุวรรณบอกว่าปกติแล้วโยคีพราม

ชาวเน็ตตั้งประเด็นไว้ข้อสงสัยไว้แบบนี้
ทีนี้ถามว่าจะหมดหวังแล้วหรือยัง

แล้วผมขึ้นใหม่มันไม่สามารถตรวจหาสารเสพติดได้
เนื่องจากว่ามันใช้เลือดใหม่ในการผลิตผมขึ้นมา

ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่า
ผมที่งอกใหม่ไม่สามารถตรวจหาสารเสพติดได้
ต้องเป็นผมตอนที่เคยเสพ
แต่ขนเก่าเช่นขนในที่ลับยังพอตรวจได้อยู่

ขนรักแร้พูดตรงขนเพชร

ขนหมออ้อยหรือขนเพชรเป็นอีกหนึ่งแหล่งในต่างประเทศ
ที่นิยมใช้ในการตรวจพิสูจน์การใช้สารเสพติด
โดยตรวจย้อนหลังได้หลายเดือนเช่นเดียวกับเส้นผม
หลักการเดียวกันคือหากมีการใช้สารเสพติด
มันก็จะมีองค์ประกอบของสารเสพติดนั้นติดอยู่ในเส้นผม

ซึ่งหากคำนวณย้อนหลังระยะเวลาการงอกของคนนั้น
ก็สามารถคำนวณคร่าวได้ว่า
ช่วงระยะเวลาที่เสพคือช่วงไหน ใช้ได้กับขนทุกส่วนของร่างกาย อืม
แต่ที่นิยมที่สุดคือเส้นผมรองลงมาก็คือขนเพชร
ขนรักแร้ขนหน้าอกขอให้เป็นขน
แต่ต้องทำความสะอาดให้ดีหน่อยก่อนเอาไปตรวจป้องกันการปนเปื้อน

อ่ามันไม่ได้ประเด็นอยู่ตรงนั้นหรอกค่ะประเด็นคือทำหรือยัง
อย่างนี้แสดงว่ากว้างนะกว้างไม่ได้พูดถึงใครอีกแล้วนะ
คนที่เคยโกนหัวไปก็ถ้าจะหนีกันจริงก็ต้องไปโกนขนจักรแร้ด้วย

ขนทวารบางคนก็มีเหมือนกัน
โกนหมดอะไรที่เป็นขนนะเพราะว่าหมอแหลปแพนด้าบอกว่า
ขนตรงไหนก็ได้ของร่างกายตรวจได้ หมดครับ